คุณขวัญและคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าอยู่ๆเนี่ยเราไปเอาของของคนอื่นมา
โดยที่เจ้าของไม่อนุญาตเรียกว่าขโมยได้ไหม

แล้วครั้งนี้คนที่ไปเอาของของคนอื่นโดยที่เจ้าของไม่อนุญาตเนี่ย

โอ้โห หลักฐานมันชัดครับไปดูภาพวงจรปิดฮะ
ที่เห็นอยู่นี้ครับให้ดูก่อนนี่คือกระบะต้องสงสัยนะครับ
เพราะว่ากระบะคันนี้ออกไปสักพักหนึ่งเนี่ย
พอเจ้าของพื้นที่ก็คือสำนักงานเกษตรที่บุรีรัมย์เข้าไปตรวจสอบ อื
กัญชาหายไปต้นหนึ่ง

คือคุณจะบอกว่าขับเข้ามาแล้วมาเอาต้นกัญชาไปนะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็มีแค่กระบะคันเมื่อกี้ครับ
ที่เขาขับมาแล้วหลังจากนั้นต้นกัญชาหาย
เอาไปตรวจสอบก็ไล่นับไล่นับดูเพราะว่าอะไร
กัญชาเหล่านี้เตรียมเอาไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเตรียมจะจัดกึ่งนิทัศกาล
คือสิ้นเดือนนี้ถึงสองตุลาคมต้นเดือนหน้าครับ
ดูวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งครับเป็นกระบะสีดำสี่ประตูครับ
ขับเข้ามาหลังจากนั้นต้นกัญชามันหายไปหนึ่งต้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยจดทะเบียนไว้แล้วไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าเจ้าของรถเนี่ยเห็นว่าเป็นผอโรงเรียนมีชื่อนะครับ
คือจบปริญญาเอกครับคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตร
ที่บุรีรัมย์ก็เลยโทรศัพท์ไปถาม คุณขวัญคุณผู้ชมคิดว่า ค่ะ
เจ้าตัวจะบอกว่ายังไงฮะ อาจจะไม่ทราบหรือเปล่า
ว่าแบบ คิดว่าเขาแจกฟรีอะไรอย่างนี้ไหมดิฉันคิดเอานะ
ตอนแรกนะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่ได้เอาไป ยังไง
ไป แจ้งความได้เลยคือท้าแบบนี้เลยนะฮะ อ้าว อ้าว
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าแน่นะครับให้ไปแจ้งความจริงเหรอ
ดูวงจรปิดผมมีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลย อ้าว
อ้าวบอกแบบนี้ปลายทางบอกว่าอะโอเคเดี๋ยวเอาไปคืนให้ก็ได้
ก็แค่กัญชาต้นเดียวเองนั่น
รับแล้วครับว่าเอามาจริง
ผอ.คนนี้เขาก็ชี้แจงครับ ผมเข้าใจ ผิด ถ้าราคากันในมันต้น บาท
เหมือนที่คุณขวัญบอกเลย คือเอาไปเพราะคิดว่า อา ๆ ๆ
ตั้งเอาไว้เยอะแบบนี้นึกว่าแจกไงก็เห็นมีเป็นดงเลยอะ

เอาเป็น ว่าเดี๋ยวเอาไปคืน เดี๋ยวว่างจะเอาไปคืนนะฮะ ค่ะ อืม
แล้วเขามีป้ายติดหรือเปล่าว่าแบบว่าแจกฟรีอะไรอย่างนี้
อาจจะไม่ทันสังเกตเพราะผอท่านนี้บอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวแว่วๆว่าจะมีแจกต้นกัญชาไง อ๋อ

ก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละมั้งก็เลยหยิบไปเลย

ถามทางสำนักงานเกษตรบุรีรัมย์หน่อยเขาบอกว่า
เตรียมไว้พันต้นโดยประมาณ
เอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนอยู่ที่ด้านหลังของสำนักงานครับ

เพราะจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะฮะ

แล้วก็ทำให้คนได้มาร่วมเรียนรู้พร้อมกัน

ทางสำนักงานเกษตรเจ้าหน้าที่ที่พาเราไปดูสำรวจเนี่ยบอกว่า

ให้โอกาสผอดีกรีด็อกเตอร์ก่อน
ถ้าหากว่าท่านเอามาคืนในเร็ววันนี้

แต่ถ้าช้าเพราะว่ารอท่านว่างเนี่ย

เอาอย่างนี้วันหลังเวลาเราเห็นอะไรแบบนี้
อย่าเพิ่งไปคิดเองนะ
หาเจ้าหน้าที่หาคนมาถามก่อน